ไปเชิญท่านดรอิสระเสรีวัฒนวุฒิครับ

กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมนายอิสระเสรีวัฒนาวุฒิ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
ท่านประธานครับ ฝุ่น ฝน จน เจ็บ
คือสี่คำที่ผมพูดไว้ที่สภานี้เมื่อสองปีที่แล้ว
จนถึงวันนี้เราก็ยังอยู่ในวังวนนี้อยู่ครับ
ที่หลายคนเรียกมันว่าวิกฤตซ้อนวิกฤต
แต่ผมเรียกว่าวิกฤตยกกำลัง
เพราะมันซ้อนไม่รู้กี่ชั้นครับ สารพัดสงคราม สงครามการค้า
สงครามโรคระบาดสงครามน้ำมันสงครามระหว่างประเทศ
แต่สงครามที่รุนแรงที่สุดที่เป็นปัญหาทำให้คนไทยเดือดร้อนที่สุด
รบเท่าไหร่ก็ไม่ชนะ คือสงครามกับหนี้
ท่านประธานครับหนี้ของคนไทยทั้งหมด
ถ้าเอามารวมกันที่เราเรียกว่าหนี้ครัวเรือนมีอยู่ สิบสี่จุดห้า ล้านล้านบาท
ถ้าคิดเป็นสัดส่วนก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า
พูดให้ท่านประธานเห็นภาพง่ายๆอย่างนี้ครับว่า
ถ้าสมมุติหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แปลว่าคนไทยจมอยู่กับกองหนี้เกือบ ยี่สิบสาม ชั่วโมง
เช้ายันนอนหลอนยันฝัน
ระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้แบบนี้เหมือนไฟลุกลามประเทศครับ
ไม่มีทางไปข้างหน้าได้ถ้าเรายังพวักพวนอยู่กับการชักหน้าให้ถึงหลัง

ยกเว้นสะพานต่างๆในกรุงเทพมหานคร
ยอดฮิตเลยก็สะพานพระรามแปดสะพานพระรามเจ็ด
ที่แทบทุกเดือนครับจะมีพี่ๆแท็กซี่ไปรอโดดสะพาน
ที่เห็นบนหน้าจอตอนนี้ครับเอาเฉพาะปีที่ผ่านมาครับ
ไม่รู้กี่ลายแล้วที่มืดแปดด้านมองไม่เห็นทางไหน
ก็เลยเห็นทางตันเป็นทางออกเรียงแถวกันไปโดดสะพานครับ
จนแทบจะต้องแจกบัตรคิว ดังนั้นสงครามหนี้ สิบสี่ ล้านกว่าๆนี้
ทั้งหนี้ครัวเรือนแล้วก็หนี้ธุรกิจเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ที่จะเอาเงินงบประมาณฉบับนี้ที่มีอยู่แค่สามล้านล้านมาจ่ายหนี้ให้
แต่สิ่งที่เป็นไปได้และสิ่งที่งบประมาณฉบับนี้
ควรจะทำก็คือทำยังไงไม่ให้หนี้ก้อนนี้มันใหญ่ขึ้น
เรื่องหนี้นี้ถือเป็นตัวการแรกครับที่ทำให้เราอยู่ในสภาพที่เรียกว่า
หาเช้าค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยไม่พอกินค่ำ
อย่าใช้คำว่าหาเช้ากินค่ำเลยครับที่จริง หาเช้ากินเที่ยงก็ไม่พอแล้วครับ
เรื่องหนี้จึงถือเป็นปัญหาสำคัญของหลักการเศรษฐกิจทันสมัยที่ผมรับผิดชอบอยู่
แต่นอกจากหนี้ยังมีอีกสองตัวการสำคัญครับ ตัวการที่สองก็คือไม่มีทุน
ที่ว่าไม่มีทุนคือเข้าไม่ถึงแหล่งทุนที่ยุติธรรม
ทำยังไงป้านงที่ตลาด ป้าแก้วเข็นข้าวแกง ลุงแดงที่แผงผลไม้
ไม่ใช่กู้มาหามาเท่าไหร่ก็จ่ายดอกเบี้ยหมด
อีกตัวการหนึ่ง คือการขาดภูมิต้านทานทางเศรษฐกิจ
ทุกวันนี้ครับเราพูดกันเยอะว่าทำยังไงให้รวย รวยทางรัฐทำยังไง
แต่สิ่งที่พูดกันน้อยและแทบจะไม่พูดคือ
มันมีความเสี่ยงอะไรจะบริหารยังไง
วินัยการเงินทำอย่างไรหรือจะสร้างความเข้าใจ
เรื่องเกี่ยวกับสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอย่างไร
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกกับพวกเราที่เป็นสสเสมอว่า
เป็นสอสอต้องหัดย่อความให้เป็น
ผมขอ สรุปย่อตัวการที่ทำให้เกิดไฟเศรษฐกิจ เป็นสามข้อนี้ครับ
จมกองหนี้ไม่มีทุน

แล้วผมก็ขอสรุป งบประมาณฉบับนี้
ด้วยภาพที่ปรากฏบนจอตอนนี้ครับ
ภาพนี้เป็นมีมที่ยอดฮิตในอินเทอร์เน็ต
ซึ่งผมคิดว่าสะท้อนถึงสามเหลี่ยมวอดวายที่ผมพูดถึงกับงบประมาณฉบับนี้
รูปนี้เป็นรูปของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โด่งดังมากในอินเทอร์เน็ต
ที่ผมบอกว่าสะท้อนคือมันเห็นบ่อยในสังคม
ว่าในขณะที่ไฟกำลังไหม้ในหมู่บ้านทุกคนวุ่นวายดับไฟกันอยู่
จะมีน้องอยู่คนหนึ่งครับที่หันหน้าไปทางอื่น
แล้วก็โพสต์ท่าถ่ายรูปไม่สนใจโลก

กรรมาธิการที่กำลังจะตั้งขึ้นเพื่อพิจารณางบฉบับนี้

เพราะอะไรเพราะว่าพอเรารู้อยู่แก่ใจว่าคนส่วนใหญ่จมอยู่กับกองหนี้
คำถามแรกที่ผมแล้วก็เพื่อนสมาชิกในพรรคภายใต้การนำของท่านหัวหน้าพรรคและท่านเลขาพรรค
ถามก็คือว่าแล้วคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยประกอบอาชีพอะไร
ก็ปรากฏว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านครัวเรือนของไทย หนึ่งในสาม คือเกษตรกร
ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุครับว่าตลอดสามปีที่ผ่านมา
เราถึงต่อสู้เพื่อพี่น้องเกษตรกรมาตลอดผ่านนโยบายที่เราเรียกว่าประกันรายได้
เราให้ความสำคัญเรื่องนี้ถึงขนาดว่าตอนจะร่วมรัฐบาล
เรากลับเรียนท่านนายกว่าต้องบรรจุประกันรายได้เข้าเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล
เราทราบดีครับว่า ประกันรายได้เป็นภาระกับงบประมาณแผ่นดินค่อนข้างมาก
แต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเงินที่มาจากภาษีประชาชนก้อนนี้ไม่ได้ไปไหนครับ
ย้อนกลับไปถึงมือประชาชนโดยตรงแทบทุกคน
ต่างกับหลายนโยบายในอดีตนะครับที่มีช่องทางให้โกง
นโยบายนี้ประกันรายได้ไม่มีช่องทางให้โกงครับ
ท่านรัฐมนตรีพาณิชย์จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ถึงต่อสู้เรื่องนี้มาตลอด
จนถึงวันนี้เราถึงช่วยพี่น้องเกษตรกรไปแล้วเกือบแปดล้านครัวเรือน
เมื่อสักครู่ผมบอกท่านประธานว่าคนไทยมี ยี่สิบเอ็ด ล้านครัวเรือน หนึ่งในสามเป็นเกษตรกร
ถ้างั้นแปลว่าแปดล้านที่เราช่วยไปเนี้ยก็คือถึงมือเกษตรกรทุกคนแล้ว
ท่านประธานครับเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดลอยๆ
ผมเองเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ได้เดินทางไปกำแพงเพชร
ระหว่างไปก็แวะพักที่ชัยนาทได้พบกับคุณป้าคนหนึ่งครับ
ผมไม่รู้จักแกมาก่อนนะครับทราบชื่อทีหลังว่าชื่อป้าชะลอ
เลยขออนุญาตท่านประธานเปิดคลิปคลิปนี้ที่ ฟังป้าชะลอพูดว่า
เขาได้รับอะไรจากประกันรายได้บ้าง ขออนุญาตเปิดคลิปครับ
ป้ารักอาชีพนี้ค่ะ ตั้งแต่เล็กมาพ่อแม่สอนเราให้ทำนามาตลอดค่ะ สมัยก่อนเราไม่มีงานอื่นเลยที่จะไปแบบใครจ้างมาทำอะไรไม่มีค่ะ สมัยก่อนนี้ ค่ะ ภูมิใจกับทำนามาตลอดนี่ค่ะ พ่อแม่สอนมาให้ทำนาค่ะ ชอบมาก อาชีพนี้รัก แต่ป้าก็ภูมิใจกับ
ชื่อนางชะลอสุขเดชบ้านเลขที่ ยี่สิบแปด หมู่ สี่ ตำบลอุตภเปาอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทค่ะ
นี่ก็ขอบคุณชาวนาขอบคุณ กระทรวงพาณิชย์ที่ช่วยเหลือชาวนา
อันนี้ก็พออยู่ได้ถ้าไม่มีหนี้ค่ะ
ได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ได้แบบเรามีทุนไม่พอ
แล้วก็เอาหวังว่าเอาเงินอันนี้มาลงทุนต่อได้
ขอบคุณสำหรับราคาประกันรายได้ของท่านจุรินทร์ที่ช่วยเหลือชาวนาค่ะ

ผมคิดว่าท่านประธานคงคิดแบบเดียวกับผมว่าเห็นแบบนี้
ก็เลยไม่แปลกว่าทำไมเราถึงยืนยันว่า
เรื่องประกันรายได้ต้องทำต่อไม่ว่าจะเปลี่ยนอีกกี่รัฐบาลก็ตาม
ทีนี้ สาม ปีที่ผ่านมาเราสู้ให้กับเกษตรกร
แต่อีก สองสาม วันข้างหน้านี้ผมแล้วก็เพื่อนๆในพรรคประชาธิปัตย์
จะขอมาสู้ให้กับคนอีกสองในสามของประเทศ
ที่ประกอบอาชีพอื่นที่ไม่ได้เป็นเกษตรกร
แต่ได้รับผลกระทบจากพิษไฟเศรษฐกิจจากสามเหลี่ยมวอดวาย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
มาใช้ในการวิเคราะห์งบประมาณเปลี่ยนรูปแบบการวิเคราะห์งบประมาณแบบเดิมๆผมขออนุญาตพาท่านประธานไป ดูว่าเราทำอย่างไรบ้าง
ขั้นแรกเลยครับผมมีหลักคิดแบบนี้ครับ
ไม่รู้ว่าท่านประธานเคยเป็นไหมแต่ผมมาเป็นแน่ตอนสมัยวัยรุ่น
เวลาที่เราชอบใครหรือว่าชอบอะไร เราจะพูดถึงเรื่องนั้นบ่อยๆ
ผมก็เลยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์งบประมาณสองลังสามสิบเก้าเล่มนี้ครับ
ว่า พูดถึงอะไรบ้างสนใจเรื่องอะไรเป็นหลัก
ชัดเจนครับ งบประมาณฉบับนี้สนใจทางหลวง สะพาน สนามบิน
พัฒนากองทัพความมั่นคงปฏิรูปตำรวจ
ซึ่งไม่ไม่ไม่ว่าอะไรครับเรื่องต่างเหล่านี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
แล้วบางเรื่องหลายเรื่องในนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็น
แต่ท่านประธานคงเห็นกับตาแล้วว่า
แทบจะไม่มีโครงการไหนเลยที่พูดถึงแก้ปัญหาหนี้เข้าถึงแหล่งทุน
หรือสร้างวัคซีนทางเศรษฐกิจ
แต่ยังไงก็ตามครับเพื่อให้เป็นธรรมกับงบประมาณฉบับนี้
แล้วบังเอิญท่านนายกอยู่ในห้องนี้พอดีผมก็ยังหวังลึกนะครับว่า

หมายความว่าอาจจะพูดถึงไม่บ่อยแต่จัดเงินลงมาให้เยอะ
ก็เลยต้องไปวิเคราะห์ถึงเม็ดเงินของงบประมาณฉบับนี้
ท่านประธานครับ ผมเอาโปรแกรมนี้
นับเงินทั้งหมดที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้
แล้วมาหารด้วยหนี้ครัวเรือนที่ผมบอกว่ามีอยู่ สิบสี่จุดห้า ล้านล้าน

ถ้าสมมุตินายกอมีหนี้อยู่ร้อยบาท
แปลว่างบเล่มนี้ เอาไปช่วยแก้ปัญหาหนี้สามสตางค์
ทีนี้พอถังดับเพลิงถังแรกเล็กขนาดนี้
เราก็เลยต้องไปดูถังที่สองถังที่สาม
ว่าเงินของงบประมาณฉบับนี้ลงไปพัฒนาเศรษฐกิจ
ซึ่งเป็นเศรษฐกิจของคนตัวเล็กเศรษฐกิจฐานราก
สิ่งที่ผมอภิปรายมาหลายปีหลายเวทีหลายครั้ง
วันนี้ก็พอจะเห็นผลบ้างครับ อย่างน้อยก็แผนงานเกษตรสร้างมูลค่า
ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเกษตรเฉลิมชัยที่กรุณา เพิ่มงบส่วนนี้
เพื่อพี่น้องคนไทยจากเดิม สี่หมื่นหกพัน ล้าน มาเป็นปีนี้ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้าน
เกือบเท่าตัวแต่มีอีกแผนงานสำคัญอันหนึ่งครับ
จากหกร้อยกว่าล้านมาเป็น สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้าน ที่ผมบอกเสียไม่ได้คืออย่างนี้ครับ
เอา สองพันเจ็ดร้อย หารด้วยสามล้านสองตกแล้วได้รายละ แปดร้อยห้าสิบหก บาท ต่อรายต่อปี
ไม่รู้จะพอเยียวยาอะไรแล้วที่น่าตกใจคือถ้าเอาไปเทียบกับ
งบบุคลากรภาครัฐ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท หารด้วยบุคลากรภาครัฐของไทย
ที่มีอยู่สองล้านหนึ่งแสนคน ตกแล้วรายละ เปรียบเทียบนะครับ
แสนกว่าบาทต่อรายกับแปดร้อยกว่าบาทต่อราย เอาไปเยียวยาเปลี่ยนล้อรถเข็น
ยังไม่ได้เลยครับ ท่านประธานที่เคารพครับ
ทีนี้ผมเอาเทคโนโลยีมาทำไงต่อ ถ้าจะมองว่าภาพรวมของงบฉบับนี้
ผมเอายุทธศาสตร์ต่างๆมาไขว้ทาบซ้อนกับแผนงาน
มีแค่สามแผนงานจากสิบห้าแผนงาน แล้วใส่เงินลงไป ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินงบประมาณทั้งหมด
นี่คือปัญหาแล้วก็บทสรุปและข้อสังเกตที่ผมหวังว่า
พอเราตั้งกรรมธิการขึ้นมาแล้วจะได้ไปการแก้ไข
ถ้าจะให้สรุปมีสามเรื่องครับที่ต้องแก้ไข ที่เป็นเสมือนน้ำมันที่เอามาราดกองไฟเศรษฐกิจ
เรื่องแรกคือ งบที่เกินตัวและไม่จำเป็น รถประจำตำแหน่ง เก้าร้อย กว่าล้าน
งบเดินทางไปต่างประเทศ สองสาม พันล้าน งบสารพัดที่ปรึกษาอีกเป็นหมื่นล้าน
พวกนี้หมดเลยครับแล้วเอาเงินตรงนี้มาแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชน
หรือที่เราเรียกตอนนี้ว่าคนธรรมดา
งบหลังกำแพงงบซ่อนแอบงบบวกเงินทอน
เหลืออีกไม่ถึงปีแล้วครับท่านนายกเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้สักที
แทนที่จะได้ไปเก็บภาษีเพิ่มแต่ถ้าได้เงินตัวนี้กลับมาเนี่ย
จะเอาไปทำประโยชน์ให้กับคนไทยได้อีกมากทำให้คนเข้าถึงแหล่งทุน
หนึ่งในตัวการของสามเหลี่ยมวอดวาย
อีกเรื่องที่อยากจะขอกับเรียนท่านนายก คือเลิกสักทีบรรจุคนเพิ่ม
เกลี่ยคนที่มีอยู่ไปยังหน่วยที่จากหน่วยที่คนล้นงาน
ไปยังหน่วยที่งานล้นคน เราจะได้เหลือเงินตรงนี้
ไปพัฒนาแรงงานภาคประชาชนเพื่อเพิ่มผลิตภาพ
เพื่อให้เราพ้นจากกับดักค่าแรงขั้นต่ำ ท่านประธานที่เคารพครับ
สุดท้ายนี้ ผมได้ยินสมาชิกหลายท่านเมื่อหลายวันก่อนจากข่าวว่า
พูดว่าจะคว่ำงบบ้างจะไม่ให้ผ่านงบบ้าง
งบตัวนี้เป็นช้างป่วยบ้างเป็นขอทานเลี้ยงวันเกิดบ้าง
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าท่านจะเห็นด้วยกับรัฐบาลหรือไม่
แต่ถ้านึกถึงประชาชนเป็นที่ตั้งจริงคงคิดเหมือนผมอะครับว่า
วันนี้ประเทศไทยเหมือนกับทั่วโลกกำลังเจอพิษเศรษฐกิจ รุมเร้าเหมือนคนป่วย
งบฉบับนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับถังออกซิเจนที่จะมาช่วยต่อลมหายใจให้กับพี่น้องประชาชน
ขับเคลื่อนประเทศไปได้ ถ้าบอกจะคว่ำงบก็คงไม่ต่างอะไรกับดึงท่อหายใจออก
ดังนั้นนะครับอยากจะขอร้องงี้ว่า สองสามวันที่จะถึงนี้
อย่ามองงบฉบับนี้ เป็นเรื่องร้าย ประชาชนไม่ใช่ขอทาน รัฐบาลไม่ใช่ขอทาน
ประชาชนยิ่งไม่ใช่คนที่มารอรับเงินจากขอทาน ช่วยมองคนให้เท่ากันอย่างที่หลายฝ่ายเรียกร้องมาตลอด
แล้วก็ปรับงบตัวนี้ครับอย่าซ้ำเติมเพลิงเศรษฐกิจด้วยพิษการเมืองของสภา